พักเพื่อไทยวันนี้เขาบอกว่า
ทั้งรักทั้งเกลียด
นะครับเพราะว่ามีคนเนี่ยนะครับ

ไปเผาเสื้อแล้วก็ไปให้กำลังใจ

ให้กำลังใจก่อนกลุ่มแดงอีสานนะครับ

ชนนั่นศรีแก้วครับหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย

ในการจัดตั้งรัฐบาลครับเพื่อแก้ปัญหาปากท้อง
ให้ประชาชนแล้วก็ร้องเพลง

ให้กำลังใจพักเพื่อไทยครับ

จัดตั้งรัฐบาลเพื่อพี่น้องประชาชน
เพื่อแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติบ้านเมือง

ทุกเรื่องทุกอย่างครับในนามของพรรคเพื่อไทยครับ
ขอเสียงตบมือดังๆ
จากกลุ่มแดงเทิดไทยธนบุรีนี่ครับเอาเสื้อผ้าที่มีโลโก้เพื่อไทยนะครับ
มีรูปนายทักษิณชินวัฒน์แล้วก็นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรโยนลงกับพื้นเลยนะครับ
ประกาศว่าสิ่งของทั้งหมดที่เอามาวันนี้จะเผา
เพราะว่าผิดหวังกับอุดมการการตัดสินใจของเพื่อไทยนะครับ
เขาเป็นคนเสื้อแดงที่ต่อสู้เรียกร้องความยุติธรรมมาหลายเวที
เจ็บปวดเจ็บปวดและรับไม่ได้ที่พักเพื่อไทย
ไปร่วมรัฐบาลกับเผด็จการย้ำว่าไม่มีใครสั่งมาเนี่ย
ตั้งใจมานะครับแล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัว

แต่เขานี่รับไม่ได้แล้วขอทิ้งทุกอย่างไว้ที่นี่
ส่วนสิ่งของที่เป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับนปชจะขอเก็บไว้
เพราะไม่เกี่ยวกันต่อสู้ร่วมกันมา
จากนั้นนะครับนายสมใจก็ตัดสินใจทำแบบนี้ครับ
มันมันผิดเจตนารมณ์ที่ที่คนที่เลือกตั้งพรรคเพื่อไทยเข้ามา
ผิดหลักการผิดเจตนารมณ์พรรคพรรคประเภทไร้สัจจะ
เราเราสมควรสนับสนุนไหม ไม่ควรครับ
หลักการหายทุกอย่างตายหมด

ผมก็เคารพสิทธิ์ที่เขาจะคิดว่า
เขา ต้องมี คือความคิดใครความคิดมัน

จากนั้นนะครับบ่ายสามโมงครึ่ง
นี่ผ่านมาไม่นานเนี่ยเกิดเหตุชุลมุนกันแล้วครับ
คุณผู้ชมครับกลุ่มเสื้อแดงที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทย

นะครับแล้วก็จะไปสนับสนุนก้าวไกลแล้วปะทะคารมกัน
หลังจากที่กลุ่มคนเสื้อแดงที่นั่งอยู่ในร้านกาแฟของพักเนี่ย
ออกมาตะโกนต่อว่าทำให้อีกฝั่งไม่พอใจครับ
ปรีเข้ามาแบบคือคุณผู้ชมถ้าภาษาวัยรุ่น
บอกว่าพร้อมบวกพร้อมบวก

ไปเคลียร์ว่ามันจะต่อยมึงจะต่อยกูเหรอ แต่ทีนี้มันก็บอกว่ามันไม่พอใจที่มาด่าพรรคมัน เราก็เลยตอบกลับว่านี่พรรคของมึงเหรอ เออ พรรคของมึงคนเดียวเหรอ พรรคนี้
มีพักของใครหรอกถ้าเขาทำเพื่อประชาชนก็ของของประชาชนทั้งประเทศแหละ